งานนี้นะคุณเจ็บเจ็ดรายฮะ
ชายสองหญิงสามมีเด็กหญิงอีกสองราย
เห็นข้าวไหมฮะข้าวเปลือกกระจัดกระจายเต็มพื้นเหมือนกันนะครับ

แต่คุณลุงคุณป้าที่มากับรถอีแตนเนี่ย
โชคดีนะคุณนะรอดชีวิตนะฮะ

เจ้าหน้าที่ตำรวจของสพกระชอนอำเภอพิมายจังหวัดนครราชศรี

ซึ่งบรรทุกข้าวเปลือกมาเต็มคันรถ
ทำให้มีผู้บาดเจ็บทั้งหมดเจ็ดราย
อย่างที่บอกไปชายสองหญิงสามเด็กหญิงอีกสอง
เจ้าหน้าที่ก็นำตัวส่งโรงพยาบาลพิมายนะครับ

ส่วนคุณลุงคุณป้านะฮะคุณลุงคุณป้าซึ่งมาพร้อมกับรถอีแตนบรรทุกข้าวเปลือกเนี่ยนะฮะ
คุณลุงเป็นคนขับคือคุณลุงสุนทรคิดถูกอายุห้าสิบสองปี
ส่วนคุณป้าเอียดคิดถูกอายุห้าสิบเอ็ดปีเป็นภรรยาเนี่ยนะฮะ
ก็เป็นคนที่นั่งคุมข้าวเปลือกมา
กำลังจะเอาข้าวเปลือกไปส่งให้กับโรงสีข้าวเอาไปขาย
แต่ระหว่างทางกำลังเลี้ยวเข้าไปที่ลานรับซื้อข้าวอยู่แล้วนะคุณนะ
ข้าวจะไปถึงลานแล้วจะได้เงินจากการขายข้าวเปลือกแล้วนะฮะ
แต่ปรากฏฟอร์จูเนอร์มาชนท้ายทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บหลายราย
แล้วเนี่ยข้าวเปลือกกระจัดกระจายไปหมดนะครับ
สภาพถนนจุดนี้นะคุณนะแม้ว่าจะเกิดเหตุช่วงหัวค่ำ
แต่มันมืดตื้อเลยไม่มีไฟส่องสว่างนะครับ
อาจเป็นเหตุให้ผู้ขับขี่มองไม่ค่อยเห็นกัน
และเกิดอุบัติเหตุเฉียวชนกันขึ้นบ่อยนะครับ
อย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่ตำรวจจะสอบปากคำคู่กรณีทั้งสองฝ่าย
เพื่อหาสาเหตุการเกิดอุบัติเหตุที่แท้จริงนะครับ
และที่สำคัญคุณใครจะชดใช้ข้าวเปลือกให้กับคุณลุงคุณป้านะ
เพราะเกือบจะขายได้เงินอยู่แล้วนะฮะ
ทีนี้โอ้โหมันเทกระจาดอยู่บนถนนแบบนี้นะครับ อืม